คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะ
ที่มีเพจดังแชร์คลิปเอาไว้นะคะ
มีกลุ่มวัยรุ่นในจังหวัดบุรีรำกว่า ยี่สิบ คนนะคะ
ตีกันในงานบวชนาค
แล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมมีคนถือปืนด้วย

มีทั้งมีดมีทั้งไม้มีทั้งปืน

แล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมและความคืบหน้าทางคดีนะคะ
นี่ค่ะจะเห็นภาพชัดว่าคนใส่เสื้อเชิดสีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ
มีปืนแล้วก็ชักปืนขึ้นมาด้วย

แล้วก็เห็นมีคนถือไม้ถือมีดคืออาวุธครบมือค่ะ

คิดว่าเปิดหนังสองสี่เก้าเก้าอันทภาณคลองเมืองให้ดู

ทีมข่าวของเราก็เลยตามเรื่องนี้ให้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
บนถนนภายในหมู่บ้านสายโทเจ็ดเหนือหมู่เจ็ด
ตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำ
คนเจ็บชื่อว่านายนพรัชแปลนาคอายุสิบหก
และนายธีรพัฒน์แขกรำอายุ๑๗

ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
ตำรวจจับคนก่อเหตุที่ใช้ปืน
ในขบวนแห่นาคในคลิปนะคะจับได้สองคนนะคะเบื้องต้นตอนนี้
นายประกอบเนียมประโคนอายุสี่สิบแล้วไม่ใช่วัยรุ่นแล้วค่ะ
นายอนุภาพเนียมประโคนอายุ๒๐
ทั้งสองคนนี้เป็นน้าหลานกันเดี๋ยวสองคนนี้เขาจะออกมาชี้แจง
เขาบอกว่าเป็นลักษณะของการป้องกันตัว
นายอนุภาพที่เป็นหลานแล้วก็เป็นคนยิงเนี่ยนะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุจริงแล้วก็ไปร่วมงานบวชนาคนี่แหละ
คนบวชเป็นเพื่อนกัน ระหว่างที่แห่มีวัยรุ่นหมู่บ้านอื่น
มาทะเลาะกันชกต่อยกันกลุ่มตัวเองไม่ได้ไปมีเรื่องอะไรกับเขา
แต่ว่าได้ยินพี่สาวที่เต้นอยู่ใกล้กับกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังต่อยกันนะคะ
พี่สาวร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
ตัวเองกับวัยรุ่นในหมู่บ้านก็เลยไปช่วย
มีปากเสียงกันกับกลุ่มวัยรุ่นที่ทำร้ายพี่สาว
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นก็ไปยกพวกกันมาสามสิบกว่าคน
มาทำร้ายร่างกายกลุ่มของตัวเอง
กลุ่มของตัวเองมีแค่ยี่สิบคนจนเกิดการชุลมุนขึ้น
โดยนายอนุภาพที่เป็นหลานเนี่ยนะคะบอกว่า อีกฝ่ายยิงปืนใส่ก่อนค่ะ
ยิงหลายนัดด้วยแต่ไม่โดน
ตัวเองก็เลยตัดสินใจเอาปืนที่พกมาด้วย
ยิงใส่กลุ่มดังกล่าวไปหนึ่งนัดเหมือนกับยิงสุ่มไป
ไม่ได้ตั้งใจจะให้โดนใครเป็นการป้องกันตัว
ไม่คิดว่ากระสุนจะไปโดนใครด้วยซ้ำ
ยืนยันว่าฝ่ายตัวเองไม่ได้เริ่มก่อน
ส่วนปืนเนี่ยซื้อทางอินเทอร์เน็ตซื้อมาได้เป็นปีแล้ว
แต่ว่าพกปืนไปงานบวชนาคค่ะ

แต่เขายืนยันว่าปืนนี้ไม่เคยใช้พกเอาไว้เพื่อป้องกันตัว
ถ้ายิงขึ้นฟ้าเขาก็ไม่ถอยทั้งไม้ทั้งปืนนะ

ในคลิปก็มีครับที่เขายิงมาตอนแรกเลย

ผมเหรอครับผมยิงขู่นัดเดียวครับ

ก็เลยเอาไปขู่ไล่พวกมันให้ให้ให้ถอยไป

ส่วนคนเป็นน้านะคะนายประกอบอายุสี่สิบก็บอกว่า
ถือปืนในคลิปเนี่ยเป็นตัวเขาเองค่ะ

แต่เขาไม่ได้ยิงไปแย่งปืนมาจากหลาน

เมื่อสักครู่นะคะบอกว่าตัวน้าไปแย่งปืนมาจากหลาน

แล้วปืนไม่มีกระสุนแย่งมาเพื่อจะขู่กลุ่มวัยรุ่น
ที่ทำร้ายกลุ่มของหลานให้ล่าถอยไป
ส่วนคลิปที่โพสต์เป็นแค่บางส่วนของเหตุการณ์

ตัวเองไม่ได้ไปมีเรื่องมีราวอะไรกับกลุ่มวัยรุ่นเขาเลย

คลิปที่โพสต์ทำให้สังคมเข้าใจผิด

ถ้ายังไม่ได้ฟังความจริงจากทั้งสองฝ่าย
คือหลานผมเนี่ยยิงยิงไปแล้ว
คือให้มันถอยออกไป

หมายความว่าตัวหลานพกปืน

ยิงไปนัดหนึ่งอ้างว่าป้องกันตัว

ส่วนน้าบอกว่าพอหลานยิงเสร็จคว้าปืนมา

เพื่อที่จะขู่ให้กลุ่มวัยรุ่นที่มามีเรื่องด้วยล่าถอยไป
เป็นคำให้การของผู้ต้องหาทั้งคู่นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกกัมพลวงสงวนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านกรวด
ก็เลยบอกว่าจากการสอบสวนทั้งสองคนก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
สาเหตุมาจากความขัดแย้งกันซึ่งหน้าเพราะเป็นคนต่างหมู่บ้านกันส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าอีกฝ่ายที่ผู้ต้องหาให้การว่ามายิงใส่ก่อนเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าจะมีการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ตามตัวมาดำเนินคดีตาม
เช่นเดียวกันเบื้องต้นแจ้งข้อหาทั้งสองคนนี้น้าหลานเนี่ยนะคะข้อหานักเลยนะคะ
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นค่ะ ครับ ก็เวลาเกิดเหตุแบบนี้ก็
มักจะอ้างกันไปอ้างกันมา ค่ะแต่ที่มาก็คือตั้งแต่เริ่มต้นว่าไม่ควรจะพกปืนอะ
ในที่สาธารณะแบบนี้นะคะ ต่างฝ่ายก็จะต่างบอกว่าอ่า
ผมไม่ได้หาเรื่องเขาหาเรื่องผมก่อนทำไปเพื่อป้องกันตัวนะ